บอกว่าเวทีการประกวดนางงามสุดเก่าแก่อย่างนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เขาได้มีการจัดงาน
แถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วโดยสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย
ในพระบรมราชูปธรรมเจ้าของลิขสิทธิ์ซึ่งในปีนี้ค่ะได้มอบหมายให้ดรอดิศรสุดดีหรือพี่หนุ่ม
เป็นผู้จัดการประกวดในปีนี้ในแวดวงนางงามเขารู้จักพี่หนุ่มกันดี
ในฐานะผู้จัดการประกวดนางสาวเชียงใหม่มากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ โดยคอนเซปต์ของนางสาวไทยในปีนี้นะคะ
เขาเฟ้นหาสาวงามที่แตกต่างและมีคุณค่า
รวมถึงความพิเศษของปีนี้จะเป็นปีแรก
ที่ยกการประกวดทั้งหมดไปสู่หัวเมืองใหญ่ของภูมิภาค

พร้อมกับกิจกรรมเก็บตัวแบบแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ
เปิดรับสมัครวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ผู้จัดงานรับประกันความสนุกและความเข้มข้นในการเฟ้นหานางสาวไทยในปีนี้อย่างแน่นอน
ส่วนรุ่นพี่น้องบิ้นสิริธรลีอารามวัดนางสาวไทยปีสองพัน
นอกจากจะเชิญชวนสาวงามทั่วประเทศมาสมัครแล้ว
ก็ยังอัปเดตให้ฟังว่าเตรียมเข้าสู่วงการนักแสดงแล้ว
รับละครเรื่องแรกในฐานะนางเอกกับค่ายแถวอโศกเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ส่วนภารกิจนางงามก็ยังทำนะคะ
เวนต์ล่าสุดที่หลายคนพูดถึงเยอะเลยก็คือ
เวนต์รวมตัวแม่ทุกเวทีแต่งกันมาเต็มยศ
มงกุฎสายสะพายมาครบทุกนาง
ขวัญใจแฟนนางงามทั่วประเทศมาตัวเปล่าเล่าเปลือย
ตอกย้ำดราม่ายึดมงกุฎคืนหลังจบภารกิจหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตผ่านน้องบิ้นมาให้ฟังด้วยค่ะ
เขาไม่ได้บังคับเพราะว่าตอนแรกบินยังบอกด้วยซ้ำว่า
มงกุฎบินอาจจะยังเสร็จไม่ทันไม่ใส่ได้ไหม
เขาก็บอกว่าได้ดังนั้นเขาไม่ได้บรีฟตรงนี้

ตำแหน่งและตำนานมันอยู่ในตัวเขา

คือต้องบอกว่าน้องบิ้นซิริธรเนี่ย
ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมาจนถึงวันนี้เนี่ย
เมื่อกี้ดูสัมภาษณ์แล้วเห็นพัฒนาการความสวย
เห็นพัฒนาการการตอบคำถามสื่อมวลชนแล้ว
โอ้โหรู้สึกภาคภูมิใจแทนเวทีการประกวดนางสาวไทยจริงนะคุณนะ
เดี๋ยวรอติดตามนะคะผลงานของน้องแล้วกันนะคะ
ได้ข่าวเดี๋ยวน้องจะมีซีรีส์มีละครมาให้ติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะ